วันนี้ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตัวผู้ก่อเหตุอ้างว่าก็ตัวในจ้าง เลิกจ้างเขา
ไม่ยอมจ่ายค่าจ้างที่เหลือนี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาก่อเหตุนี้
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้ที่แถลงผลการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะคะ
นายจิร ศักดิ์เรียน เที่ยงหรือในนิว นี่คือผู้ต้องหา ทุกฝ่ายก็ ช่วยกัน ระดม กำลัง
ส่วนผู้เสียชีวิตคือนายมะกรธวัฒน์ ก้องวัฒนพงศ์หรือเสียโต้งเป็นผู้รับเหมารีโนเวท
ถูกฆ่าแล้วเอาไปหมกป่ากระถิ่นในพื้นที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการ
แต่ไปจับตัวในนิวผู้ก่อเหตุได้ที่กรุงเทพนะคะ
แถวซอยวัดบำเพ็ญเหนือเมื่อวาน
ในนิวบอกแบบนี้ค่ะ ในนิวบอกว่ารู้จักกับผู้เสียชีวิตผ่านทาง เฟซบุ๊ก
แล้วก็มาทำงานกับผู้เสียชีวิตเริ่มทำงานเจ็ดตุลาคม
มีปัญหาเรื่องค่าจ้างก็เลยลงมือฆ่าเอาศพไปทิ้งอำพราง
ชิงทรัพย์ไปด้วยทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งเครื่องมือก่อสร้าง ยี่สิบห้า รายการ
แล้วก็หลบหนีไป หลังจากนั้นสวมรอยเป็นผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ใช้เฟซบุ๊กเขาใช้ไลน์เขาส่งข้อความไปหาเพื่อนไปหาญาติ
ทำทีเป็นเหมือนว่าผู้เสียชีวิตเขายังมีชีวิตอยู่อะ
คนใกล้ชิดญาติพี่น้องจะได้ไม่ติดใจสงสัยว่าเขาหายไปไหน
ดื่มสุราไปครับแล้วก็คิดน้อยใจที่ว่าเขาเอา คนงานอื่นมาทำแทนผม
แล้วเขาไม่บอกผมตรงว่าไม่มีงานนะให้รอหรืออะไรบอกผมตรงก็ได้หัวเหล็กเตะเข้าที่ใบหน้าและช่วงลำคอครับ
คุณผู้ชมคะหลังก่อเหตุนะคะมีกล้องวงจรปิดแถวแถวโกดังจับภาพเอาไว้ได้
ช่วงเวลาประมาณตีสองยี่สิบสองนาทียี่สิบสามนาทีของวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมภาพนี้นะคะ
จะเห็นตัวผู้ต้องหาเดินเข้ามาที่หน้าโกดัง
ก็จะแต่งตัวแบบใส่เสื้อคลุมแขนยาวใส่เสื้อมีฮูตอะค่ะ ส่วนตอนประมาณตีห้ายี่สิบนาที
ผู้ต้องหาเดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้ ก็คือใส่ฮู้ดคลุมหัวมาเลย
แล้วขับกระบะฟอร์ดสีดำของผู้เสียชีวิตออกไปตอนประมาณตีห้ายี่สิบเอ็ดนาที
จังหวะตรงนี้ค่ะก็คือตัวผู้ต้องหานำศพของผู้เสียชีวิตไปทิ้งป่ากระถิ่นห่างจากโกดังไปกิโลหนึ่ง
นี่นะคะที่เอากระบะออกไปเห็นไหมคะศพอยู่ด้านหลัง
นี่ค่ะ ศพของผู้เสียชีวิตถูกมัดติดกับประตูท้ายรถเอาไว้แบบนี้
กล้องวงจรปิดซอยบางพลีหนามแดงยี่สิบห้าจุดที่พบศพจะเห็นว่าท้ายรถมีศพมีอุปกรณ์ช่าง
ผู้ต้องหาขับไปเพื่อที่จะทิ้งศพแล้วหลังจากนั้นก็คือขับรถหนีไปทางถนนบางนาตราด
ส่วนทรัพย์สินที่ผู้ต้องหาขโมยไป มีทั้งรถยนต์ มีทั้งรถจักรยานยนต์ มีทั้งเครื่องมือช่าง
เขาเอาไปขายนะคะ ที่ชายแดนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
รถกระบะนะคะไม่ใช่รถยนต์ขออภัยก็คือรถกระบะที่ขับไปตามภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นั่นแหละ
รถกระบะค่ะขายห้าหมื่นบาท รถจักรยานยนต์ขายหนึ่งหมื่นบาท
เครื่องมือช่างเอาไปขายด้วยนะคะเงินที่ได้มาในนิวบอกว่าเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวแล้วเอาไปเล่นเกม
ดูสิคะ โอ้โห วันนี้เนี่ยนะตำรวจสภบางแก้วและตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษเป็นสิบนายเลยอะค่ะ
คุมตัวในนิวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ไล่เรียงกันเลยนะคะจุดแรกจุดที่ทิ้งศพป่ากระถินริมทาง มีชาวบ้านเอาอาหารไปให้สุนัขแล้วก็ได้กลิ่นไงค่ะ
แล้วก็เดินไปเจอศพ จุดที่สองจุดที่ในนิวทะเลาะกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน
เป็นโกดังทำงานของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก่อนเกิดเหตุในนิวไปที่โกดังไปคุยกับผู้เสียชีวิตเรื่องค่าจ้างแล้วทะเลาะกัน
ลงมือทำร้ายทั้งต่อยทั้งเตะเขาใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าหัวเหล็กอะ
ทำร้ายในจ้างนะคะทำร้ายผู้เสียชีวิต
พอเขานิ่งไปแล้วเนี่ยในนิวเอาเชือกที่อยู่หลังรถกระบะของผู้เสียชีวิตเอง
มามัดที่ข้อเท้าอุ้มร่างของผู้เสียชีวิตไปใส่หลังกระบะ
แล้วก็ขับรถออกไปเพื่อเอาไปทิ้งที่ป่ากระถิ่น
นิวย้อนกลับมาอีกนะคะมาเอารถจักรยานยนต์ขึ้นท้ายกระบะ
เอาไปไว้ที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อเตรียมเอาไปขาย
ส่วนจุดสุดท้ายที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพคือ
ลานจอดรถข้างร้านสะดวกซื้อ ห่างจากโกดังไปสี่ร้อยเมตร
เป็นจุดที่นิวเอารถจักรยานยนต์ไปทิ้งเอาไว้
แล้วขี่ออกไปขายตอนบ่ายยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ก็ไล่เรียงทำแผนทุกจุดเลยอะค่ะ
พอทำแผนเสร็จในนิวบอกว่าอยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าแต่โมโหติดใจเรื่องค่าแรง
เพราะนิวบอกว่านิวควรจะได้รับเงินประมาณ ห้าพัน บาท
แต่ผู้เสียชีวิตไม่ยอมให้นิวอ้างแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะตามคำให้การของนิวอะค่ะ
ที่บอกว่าเอารถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต

ซื้อนั่งแท็กซี่กลับมาเอารถเอาไปขายเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม

ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะก็จะมีหลายมุมนะคะ
ช่วงบ่ายยี่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยคือตัวในนิวนะใส่เสื้อแดง
หมวกใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตผ่านซอยตรงนี้
ซอยเดียวกันกับที่เอาศพไปทิ้งเลยอะค่ะ
มุ่งหน้าไปถนนบางนาตราดก็คือจะเอารถไปขาย
นี่ได้ภาพมาแบบนี้ไล่เรียงตามจุดต่างๆไปเลยนะคะ
มันก็ประติดประต่อเส้นเรื่องได้
น้องชายของผู้เสียชีวิตค่ะนายพนาลัย
ขอบคุณตำรวจที่จับนิวได้แบบรวดเร็วนะคะ
นิวก็คือคนที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตสงสัยตั้งแต่แรก
เป็นคนแรกเลยที่น่าสงสัยมาก
เพราะมีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องงานตลอดเลย
คือน้องชายบอกว่าพอพี่ชายหายตัวไปอะค่ะ
แชทที่ครอบครัวส่งไปหา
ตุลาคมน้องชายผู้เสียชีวิตบอกว่า
ผมมาทักแชทไปหาพี่ชาย
คือตอนนั้นน่ะนิวเอาโทรศัพท์พี่ชายไปใช้แล้วล่ะ
ตอบกลับไปว่าช่วงนี้อยากอยู่คนเดียว
ไม่อยากคุยกับใครหมุนเงินไม่ทัน
เหมือนกับจะพยายามหลอกว่ายังไม่เสียชีวิตนะ
ทักไปยืมเงินเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตเอง
อ้างว่าอยากได้เงินไปหมุนทำธุรกิจ
คุณผู้ชมคะเพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาโอนให้ด้วยนะ
ตุลาคมก็ไม่รู้ไงว่าเสียชีวิตไปแล้วอะ
โอ้โหคือที่ตัวผู้เสียชีวิตเขาเขาแบบ
ก็เพราะว่าผู้เสียชีวิตเขาไม่มีรหัสเลยมือถือเขาอะ ไม่มีรหัสปลดล็อกอะไรเลยคือถ้าเกิด
ถือไปอยู่กับใครก็ใช้ได้เลยอะค่ะ เบื้องต้นผมคุยกับทาง ตำรวจฮะ
เขาบอกว่าน่าจะมีการโยกเงินออกไปแล้ว
คือพี่ชายผมเขาจะไม่ค่อยล็อกโทรศัพท์อะไรประมาณนี้
เขาไม่ได้ล็อกหน้าจอโทรศัพท์ซึ่งถ้า
ตามจริงแล้วโทรศัพท์เนี่ยถ้าเราไม่ล็อกหน้าจอปุ๊บมัน
หรือว่าขอเข้าไปอีเมลเป็นรหัสอย่างนี้
ส่วนภรรยาของในนิวผู้ต้องหาก็ไปที่สภ.บางแก้วไปรอพบสามี
ภรรยาท้องหกเดือน
บอกว่าในนิวบ่นเรื่องงานบ่อย
บ่นว่าในจ้างไม่ยอมจ่ายค่าแรง
ตกลงกันว่าจะจ่ายค่าแรงวันละสามร้อยจ่ายทุกสิ้นเดือน
นิวทำงานได้สองสัปดาห์แต่เขาอ้างว่าไม่ได้ค่าแรง
ภรรยาบอกไม่รู้จริงค่ะว่าสามีไปก่อเหตุแบบนี้
หลังวันที่ยี่สิบหกตุลาคมไปเนี่ย
นิวก็ไปหาที่บ้านบ้างแต่เหมือนไม่ได้อยู่ตลอดเวลา

ภรรยาบอกภรรยาก็ไม่รู้เรื่อง
ตอนนั้นคุยกับเขาอยู่คาสายอยู่คือกำลังคุยกันแล้วตำรวจบุก เขาเคยด่านายจ้างให้ฟังไหม ไม่มีค่ะไม่มี แต่ก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของในนิวผู้ต้องหานะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าสิ่งที่จะต้องขยายผล
ต่อก็คือทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตนะคะที่ถูกเอาไปขาย
รวมถึงที่ตัวผู้ต้องหาสวมรอยใน เฟซบุ๊ก ไปยืมเงินเพื่อนของผู้เสียชีวิต สองหมื่นห้าพัน เนี่ยค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าใช้เงินไปหมดแล้วใช่ไหมไปเล่นเกมไปใช้จ่ายส่วนตัว
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขยายผลเพิ่มเติมเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของเงินตรงนี้
นิวถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพค่ะ ทุกผู้ชมครับ